คุณผู้ชมไปติดตามกันต่อในการหาบ่อแสคนร้ายที่ไปยิงสองแม่ลูก
เป็นคุณครูกับลูกเสียชีวิตในห้องพักบ้านตัวเองนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ตัดประเด็นที่สามีตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
ถึงแม้สามีจะบอกว่าผมรักลูกรักเมียมากผมไม่ฆ่าลูกเมียตัวเองหรอก
แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ตัดทิ้งไปรวมทั้งก็มีคนในหมู่บ้านหนึ่งคนหายไป
ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนนั้นหรือเปล่านะครับ
จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกไปยิงคุณครูศรีวันยอดอ่อนแล้วก็เด็กหญิงพิชยดา
พรมเกษาในบ้านพักหลังหนึ่งอยู่ที่กลางหุบเขาในอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน
ในวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
หลายชุดนะฮะไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
จังหวัดน่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้มาก
ก็มีการส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปแล้วนะครับในต่างจังหวัดด้วย
เพื่อหาตัวผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งรวมไปถึงหลักฐานบางอย่างที่หายไปจากจุดเกิดเหตุ
ซึ่งหากพบเจอก็จะสามารถถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุได้
และจากข้อมูลของการสืบสวนของตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วก็มีการนำทรัพย์สินของผู้ตายไปด้วยนะครับ
ซึ่งมือถือพบว่ามีการนำไปเปิดใช้งานในพื้นที่ต่างจังหวัด
ซึ่งใกล้เคียงกับจังหวัดน่านด้วยนะครับ
เพราะว่ายังติดวันหยุดที่ผ่านมา
ต้องรอวันนี้ครับรอธนาคารเปิดเดี๋ยวจะขอตรวจสอบก่อน
ว่ามีการนำบัตรนั้นไปกดเงินหรือเปล่านะครับ
ขณะนี้แนวทางการสืบสวนตั้งไว้สองประเด็น
คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวและปัญหาเรื่องหนี้สิน
เพราะว่าหลังจากที่ผู้ตายเคลียร์หนี้สินไปแล้วเนี่ย
พบว่ามีการพิพาทกันกับเจ้าหนี้อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละนะฮะ
ซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นประเด็นใดจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน
เพราะว่ายังคงต้องรอข้อมูลจากชุดสืบสวนซะก่อน
ขณะที่นายพรมพิพัฒน์พรมเกษาสามีของผู้ตาย

เพราะว่าปืนที่ตำรวจตรวจได้เนี่ย
ถึงแม้จะมีเพียงสองกระบอกแต่กระสุนปืนที่พบนั้น
อีกชนิดนั้นไม่พบอาวุธปืนพบแต่กระสุน
และกระสุนปืนที่หายไปตรงกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ

รวมถึงคนในหมู่บ้านคนหนึ่งหายตัวไป
ตำรวจก็สงสัยว่าจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่ก่อเหตุ

แล้วพอไปตรวจค้นบ้านก็ไปพบกระสุนปืนดังกล่าว

รวมไปถึงข้อมูลจากตำรวจพบว่า
สัญญาณของมือถือผู้ตายที่คนร้ายเอาไปนั้น
ไปตรงกับจังหวัดที่ผู้ต้องสงสัยรายนี้
ข้อมูลก็เริ่มมีความเชื่อมโยงมากขึ้น
อาจจะเป็นคนในหมู่บ้านที่หายตัวไปเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่า

ก็ยังไม่ตัดสามีที่อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยของคดีนี้ด้วย
คือตำรวจบอกว่าตอนที่สืบสวนสอบสวนสามีเนี่ย

แม้จะปฏิเสธแต่ก็ดูเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะคะ